คุณผู้ชมจำเรื่องราวของสาวทอมได้ไหมคะที่ขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็ไปหลอก
เงินออนไลน์ให้แท็กซี่อ้างว่าเน็ตหมดบ้างเอาสลิปปลอมมาหลอกบ้าง
หลอกแม่ค้าแต่แม่ค้าจำได้ว่าเนี่ย
เคยหลอกแท็กซี่มาแล้วแจ้งตำรวจจับได้ทันควันค่ะ นางคอตกเลยนะคะ
นางสาวสัตนันกุลมาอายุ สามสิบเอ็ด ปีเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาต่อหน้าตำรวจสภ.บางบัวทองนนทบุรี
ถูกจับข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จและข้อหาฉ้อโกง
ก่อนหน้านี้ไปหลอกซื้อโทรศัพท์มือถือกับร้านค้าในห้างเทสโก้โลตัสเทสโก้โลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่
เจ้าของร้านจำหน้าได้นะคะก็เลยแจ้งตำรวจมาจับได้
ก่อนหน้าที่จะมาถูกจับสาวทอมรายนี้ไปหลอกซื้อของกับผู้ค้ามาแล้วหลายราย
ไม่ว่าจะเป็นหลอกโอนเงินซื้อนาฬิกาคาซิโอจากร้านดีเจไทม์ที่โลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่
หลอกมาได้ถึงสี่เรือนด้วยกันนะคะมูลค่ากว่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
หลังจากนั้นไปหลอกซื้อเหล้าเบียร์ผ่านแอปพลิเคชันจากร้านขายของชำอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ตำรวจจับได้เนี่ยนะมีผู้เสียหายมาชี้ตัว
ผู้ต้องหาเองก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงของที่ได้มานำไปขายนำเงินไปใช้หนี้
ยืนยันนะคะว่าถูกจับได้ครั้งนี้จะไม่ประกันตัวแล้วเข็ดแล้วขอยอมรับในสิ่งที่ทำลงไป
แล้วก็ขอโทษผู้เสียหายด้วยสำหรับพฤติกรรมการหลอกลวงของนางสาวสัตนันเนี่ย
แล้วก็หลอกเอาสลิปโอนเงินปลอมเนี่ยนะคะส่งสลิปปลอมไปให้
มีการเปลี่ยนข้อความเปลี่ยนตัวเลขตามการโอนเงิน
ก็เลยทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อไม่รู้ตัวว่าถูกหลอก
หากจำกันได้นางสาวสัตนันคนนี้ก็คือนางสาววริญญาพัฒน์กุลมา
เป็นผู้ต้องหาที่หลอกแท็กซี่อะค่ะแล้วก็ถูกจับกลุ่มตัวไปได้เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์
ตอนนั้นตำรวจสั่งปรับ สี่พัน บาท แล้วก็ส่งตัวเข้าห้องขัง
พ้นโทษออกมาก่อเหตุอีกแล้วก่อนจะมาก่อเหตุมาเปลี่ยนชื่อก่อนเป็นสัตนันคนนี้ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ
แล้วก็มาก่อเหตุซ้ำอีกอะตำรวจสอบปากคำเสร็จก็ส่ง
ฝากขังเลยนะคะที่ศาลจังหวัดนนทบุรีค่ะ